ช่วงนี้ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับผมทัศนายและทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงเทศกาลตรุษจีนกำลังจะมาถึงแล้วครับ
ทางด้านของบริษัทท่ากาศยานไทยหรือว่าทท.
เขาออกมาคาดการณ์เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับว่านักท่องเที่ยวจะเดินทางมาเมืองไทยเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากเมืองจีนจะเดินทางผ่านทางท่าอากาศยานของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ

นี่เป็นข้อมูลที่ทางด้านของบริษัทท่ากาศยานไทยมีการทำออกมาหรือว่าทอทนะครับ
โดยคาดว่าปริมาณการจราจรทางอากาศของท่ากาศยานทั้ง หก แห่งครับในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
จะมีจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นร้อยละห้าครับหรือว่าจำนวน สามแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อย คนต่อวัน
และเที่ยวบินจะเพิ่มขึ้นร้อยละสี่จำนวน สองพันสองร้อยหกสิบเก้า เที่ยวบินต่อวันนะครับ
โดยจะมีผู้โดยสารเดินทางผ่านทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน คนต่อวัน
เพิ่มขึ้นร้อยละหกและเพิ่มเที่ยวบินพิเศษ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เที่ยวบิน
เมื่อไปรวมกันกับเที่ยวบินปกติตามตารางบินนั้นจะมีเที่ยวบินทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ เที่ยวบิน
เพิ่มขึ้นร้อยละสามส่วนใหญ่เป็นเที่ยวบินที่บินตรงมาจากจีนนั่นเองนะครับ
ส่วนท่าอากาศยานดอนเมืองครับตอนนี้จะมีประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อย คนต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละสี่
มีเที่ยวบินประมาณ หกร้อยเก้าสิบ เที่ยวบินต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละสี่เช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนท่าอากาศยานเชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน คนต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละแปดครับ
เที่ยวบินประมาณ สองร้อยสิบ เที่ยวบินต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละแปด
ส่วนท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวงนะครับที่เชียงรายมีผู้โดยสารประมาณ หกพันห้าร้อย คนต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละเจ็ด
เที่ยวบินประมาณ สี่สิบสอง เที่ยวบินต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละสามครับ
ส่วนทางใต้ไปดูท่ากาศยานภูเก็ตคาดว่าจะมีผู้โดยสารประมาณ สี่หมื่นแปดพัน คนต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละหก
ส่วนเที่ยวบินประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า เที่ยวบินต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละห้าครับ
ปิดท้ายที่ท่ากาศยาน หัดใหญ่ครับมีเที่ยวบินประมาณ เจ็ดสิบสอง เที่ยวบินต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละสี่
ส่วนผู้โดยสารประมาณ หนึ่งหมื่นกับสามร้อย คนต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละสี่เช่นเดียวกันครับ